ทั้งสองท่านเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม
กระแสข่าวเรื่องการดื่มยาคูแล้วไปเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์

ไม่ถูกจับเขาพูดกันมานานแล้วใช่ไหม

เหมือนลุงคนนี้ค่ะลุงวัยห้าสิบสองปีคงได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกัน
แล้วปรากฏว่าขับรถเนี่ยนะไปชนกับรถหกล้อ
ตำรวจก็จะให้วัดปริมาณแอลกอฮอล์
บอกตำรวจขอดื่มยาคูหน่อย

สุดท้ายเนี่ยพอดื่มปุ๊บแล้วเป่าเนี่ยรอดหรือไม่รอด

อยากกินน้ำเย็นก็หามาให้แล้วเนี่ย มัน น้ำเย็นไม่เกี่ยวครับ

นี่ได้น้ำเย็นแล้วจะเอาโน่นเอานี่ได้คืบจะเอาศอก
ไม่ผมขอยาคุกขวดนึง

ไม่ต้องไม่ต้องจับ จับได้จับได้จับได้จับได้ ไม่มันจะไปโดนในตัวเราเองนี่ บ่ได้

แล้ว ได้แล้วอะเท่าไหร่

ร้อยแปดสิบหกจบ ร้อยแปดสิบหก

ดูสิ เท่าไหร่นะ

ค่ะคือแล้วก็ไปกินยาคู

จะไม่ยอมไงบ่ายเบี่ยงนู่นนี่นั่น

คือเหมือนแบบคอแห้งขอกินน้ำก่อน
เจ้าหน้าที่ใจดีไงจัดมาหาให้เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ดื่มต่อหน้าตำรวจเลยนะโอ้โห
ลีลาไม่เบาเหมือนกัน สุดท้ายแดงเถือกเลยนะคะ เป็นยังไงล่ะ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดก่อนเลยนะ ลองลั่นเลยคุณผู้ชมค่ะ
สรุปว่าไม่รอดนั่นแหละอย่างที่เห็นกันไปผลตรวจวัดออกมาคือหนึ่งร้อยแปดสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเอาไว้คือ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะทีเดียว

ชายคนนี้คือนายสำลิดช่อแก้วนะคะอายุห้าสิบสองปี
ขับกระบะไปชนกับรถหกล้อที่เขาจอดอยู่ในซอยบัวตรีอำเภอเมืองจังหวัดตราด
เจ้าตัวเนี่ยอยู่ในอาการมึนเมาค่ะไม่ยอมลงจากรถ
ตำรวจสภเมืองตราดอุ้ยเขาพยายามเกลี้ยกล่อมนะ
พยายามพูดคุยเนี่ยตอนนี้สิบห้านาทีถึงยอมลงมาจากรถนะคะ
แต่ก็พยายามดื้อดึงไม่ยอมไปที่ด่านตรวจ
จนตำรวจเนี่ยต้องช่วยกันคุมตัวขึ้นรถไป
ทีนี้พอจะให้เป่าเครื่องวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะ
อย่างที่เห็นเมื่อกี้บายเบียงอยากดื่มน้ำเย็นอะตำรวจก็ไปหาน้ำเย็นมาให้
จะดื่มยาคูอีกตำรวจก็ไปซื้อยาคูมาให้ใจดีจริงๆค่ะสุดท้ายพอดื่มยาคูไปแล้วสักครู่ก็ยอมเป่า
ผลปรากฏออกมาว่าอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวไปสภ.เมืองตราด
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ชัดเจนแล้วนะคุณผู้ชมนะคะความเชื่อนี้ ต้องซื้อยาคูคืนตำรวจไหมคะ
ไม่รู้ แต่ความคิดแบบนี้มันมีมาสักพักแล้วเนอะ
ที่ว่ากินอันนี้เข้าไปแล้วจะเป่าแบบไม่ขึ้นเลยเห็นไหมร้อยแปดสิบเลยล่ะ